คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ระทึกกันหน่อย
หนุ่มคนนี้ตะโกนถามว่ามองหน้าทำไม
แล้วก็เอามีดไปจี้คนแก่ในชุมชนใจกลางกรุงเทพย่านดุสิต
มีชาวบ้านไปช่วยโดนลูกหลงบาดเจ็บตามตามกัน
ไปดูภาพนาทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กูหาเรื่องใคร มึงพร้อมไหมมึงก็พูดเด็กมาแทงไอ้เหี้ยบิดทำไมได้ตั้มเฮ้ยเงียบไปเถอะ
กูรับประกันว่ากูแทงไม่พลาดหรอกไอ้ กูรู้มึงเก่งมึง

แล้วสุดท้ายมันมีเหตุการณ์เลือดตกยางออกไง
เขาคลั่งยา เสพยามาจนคลั่งยาแล้วก็มีอาการแบบนี้
นี่เป็นเหตุการณ์ชุนละมุนที่เกิดขึ้นตอนแรกชาวบ้านจะไปช่วย
จะไปห้ามปามจะไปให้เขาออกไปจากชุมชน
แต่ผู้ชายคนนี้มาทราบชื่อภายหลังคือเรวัตทองรอด
เขามีฉายาคือตั้มอ้วนอายุสี่สิบเอ็ดปี ค่ะ

คือตอนแรกเนี่ยเขาไปจอดรถจักรยานยนต์นะแล้วก็ขี่เข้าไป
ไปกลางชุมชนอันนี้คือชุมชนสุโขทัยเก้าเขตดุสิตกรุงเทพ
แล้วก็มีอาการแบบคือใครมองหน้าถามมองทำไมมองทำไม
อย่างนี้ฮะ เขาหวาดระแวงไปหมดนะฮะจากนั้นก็เอามีดเนี่ยไปจี้คอ
ใครมองหน้าก็จะไปจี้คนนั้นแล้วถามมองทำไม
จนกระทั่งคุณป้าคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสี่ปีจะเรียกคุณยายก็ได้
ยืนอยู่หน้าบ้านตั้มถามว่ามองหน้าทำไม
แล้วตั้มลงจากรถนะไปประชิดตัวเอามีดไปจี้คอคุณยายุพินนะครับ
หลังจากนั้นที่เห็นผู้ชายสองคนเนี่ยคือชาวบ้านเข้าไปช่วย
นะคือไปห้ามในตั้มว่าอย่าไปทำร้ายคนแก่จะมาทำอย่างนี้ทำไม
ตั้มไม่พอใจฮะทีนี้ระแวงกันใหญ่ว่าคนรอบตัวจะมาทำร้ายเขา
สุดท้ายก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้น
ตั้มเอามีดไปทำร้ายคนนะฮะแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ส่วนคนเจ็บคนแรกเนี่ยโดนฟันที่หลังเป็นแผลชะกันนะฮะ
อีกคนนึงก็โดนฟันที่แขนเลือดสาดเหมือนกัน
สุดท้ายต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่นี่ฮะแผลแบบเยอะอย่างนี้เลย
ตำรวจเร่งติดตามตัวตั้มมาดำเนินคดี นะฮะ
เนื่องจากว่าตั้มเนี่ยอันนี้ตามข้อมูลที่คนในพื้นที่บอก
ติดยาติดยาหนักมากเจอใครหวาดกลัวระแวงไปหมด
จนไม่มีใครกล้ายุ่งและชาวบ้านเกรงว่าตั้มเนี่ยอาจ
จะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกก็ได้อันนี้พิษภัยของยาเสพติดนะ
ก็ถือว่าก็ต้องระวังกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ยาเสพติดทำให้คนคุ้มคลั่งแล้วก็อันตรายกับคนอื่นด้วย